แต่ว่าคนเราจะมีดวงต้องไปขอพรไปมูที่ไหนที่ไหนดีต้องจัดเลย
คนนี้แม่ฮายอาภาพรของเราคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าคนนี้ตัวจริงเรื่องนักเสี่ยงโชคนะคะ
เพราะว่าอะไรเวลาไปไหนมาไหนนะชอบถ่ายคลิปลงโซเชียล
มีตัวเลขมาฝากแฟนตลอดเลยค่ะ
โดยเฉพาะกับบันเทิงไทยรัฐน่ารักจริง
ล่าสุดเจ้าตัวค่ะถ่ายคลิปร่วมกับพี่ทิพย์ภรรยาของพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม

ขณะกำลังไปทำบุญกันที่วัดไม้รวกจังหวัดนครนายกค่ะ
จากทั้งคู่จะเอาบุญมาฝากแล้วนะก็เอาเรื่องราวของตัวเลขมาฝากด้วย
ดีเลยค่อยมักเลยแบบนี้ชอบจริง
โดยขณะที่พระนะคะก็สวดให้พรไป
พี่ทิพย์กับพี่ฮายค่ะก็ถามพูดคุยกันเรื่องของตัวเลขกันไป
และต้องบอกว่าครั้งนี้คุณผู้ชมจ๋าแม่ฮายของเรานะ
พูดตัวเลขที่ชื่นชอบไว้ชัดเจนมาก
เตือนแล้วคุณผู้ชมค่ะฟังให้ดีนะ
ถ้าไม่ตั้งใจอาจจะพลาดอะไรไปก็ได้

นี่มองไปที่เธอ พูดให้ดี ซื้อนะ อุ๊ยอะไรนะเมื่อสักครู่

เมื่อกี้เธอก็ชวนกันเมาส์นะเธอไม่ได้ฟังเลย
ไม่เป็นไรคุณผู้ชมค่ะใครผัดข้าวอยู่หลังบ้าน
แป๊บนึงเรียกมาก่อนหน้าจอไทยรัฐทีวี จ้า

แปดอีกแล้ว นั่นแหละเหมือนข่าวแรกเลย
คุณสองคนและคุณผู้ชมล่ะคะเมื่อกี้ได้ยินเป็นเลขอะไรนะจ๊ะ

แต่ดิฉันว่าสี่กับแปดนะเพราะว่าอะไร
ก็เพราะว่าเมื่อเช้านี้เลยจ้ะพี่ยิ่งยงเนี่ย
อัดคลิปบอกตัวเลขมงคลเอาใจนักเสี่ยงโชคอีกครั้งหนึ่งเลยสิคะ
โดยที่ทั้งสามคนอยู่ในงานเดียวกันนะ
คืองานบุญวันคล้ายวันเกิดของพระอาจารย์ลำไย
วัดไม้รั่วค่ะจังหวัดนครนายกค่ะ
พี่ยิ่งยงเนี่ยแกก็ไปทำท่าทางประจำตัวของแกนะ
เอาคิ้วนี้อยู่ดีมาทำให้รักทำไม
เอานิ้วชี้

หรือว่าเรือนขวัญจะกลับเออ มันจะกลับ

อยู่ดีมาทำให้รักทำไม
ก็ชี้นิ้วไปคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็นี่ชี้ไปที่เทียนตัวเลขด้วย

มันตรงจะเออนะคะ
พร้อมกับบอกว่าดูกันเอาเองนะจ๊ะ
เลขมงคลแบบนี้ดิฉันจดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ

สี่ละ นี่มันไล่กันเหรอไล่กันไปเรื่อยใช่ไหม

แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ